คุณผู้ชมเดี๋ยวให้มาดูภาพเหตุการณ์นี้นะคะ
คือตำรวจเนี่ยเขาได้รับแจ้งว่ามีรถเฉียวชน
ตำรวจเขาก็ไปช่วยเคลียร์ไปช่วยเจรจาให้แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้
คู่กรณีเขาไปแล้วนะแต่กลายเป็นว่าไปโมโหตำรวจที่มาช่วยเคลียร์
โอ้โหด่าตำรวจแล้วเกือบแบบวางมวยตำรวจเลยค่ะไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
ไปโรงพักอะรถไก่รถไก่ เขาไปแล้วที่

นี่ค่ะตำรวจสามนายกับผู้ชายเสื้อเทาคนนี้นะคะ
ครับเรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจกลุ่มนี้ค่ะ
เขาก็นำกำลังไปตรวจสอบจุดตรงนี้มันมีเหตุรถเฉียวชน
อ่า พลเมืองดีแจ้งตำรวจ ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบ ครับ
พลเมืองดีบอกว่ารถฟอร์จูเนอร์สีขาว
เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างขายไก่ทอด
ทำให้รถฟอร์จูเนอร์ก็คือผู้ชายที่ใส่เสื้อเทา
หนีไปหนีกระเจิง
ก็คือผู้ชายเสื้อเทาอะนะอาจจะเย็นพยายามจะเคลียร์ให้ใจเย็น
แต่เขากลับด่าตำรวจไม่พอใจตำรวจผลักอกตำรวจแล้วก็พูดจาหยาบคาย

ฝ่ายแม่ค้าไก่ทอดค่ะนางสาวอมราหารนึก
ซึ่งเป็นคู่กรณีตัวจริงกับผู้ชายเสื้อเทาอะค่ะ
เขาแจ้งความนะคะเขาบอกว่าสิบสี่พฤศจิกายนเนี่ย
น้องชายกับน้องสะพ้ายขี่รถจักรยานยนต์พ่วงขายของตามปกติ
พอมาถึงปากซอยกันตนาอำเภอบางใหญ่
รถฟอร์จูเนอร์ขับมาเฉียวชนค่ะ
แล้วก็เรียกคนที่ขี่รถพ่วงข้างขายของมาด่า
แล้วก็จะทำร้ายด้วยแล้วก็เรียกเพื่อนมาเพิ่มอีก
เหมือนกับหยิบปืนออกมาจากรถอีก
ทำให้สองคนเนี่ยค่ะที่เขาขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างขายของอะนะ
เห็นท่าไม่ดีเขาก็หนีไปในซอยนี่นะคะ
ตัวนางสาวอำมาราเขาบอกว่าเขาก็พยายามที่จะเข้าไปห้ามนะ
แต่ผู้ชายคนนี้ผลักจนเขาล้มเลย
แล้วก็ขู่ด้วยว่าหนีให้พ้นนะถ้าเจออีกเอาตายลักษณะประมาณนี้
ก็เลยมีพลเมืองดีโทรแจ้งตำรวจว่ามันมีเหตุชุลมุนวุ่นวายแบบนี้เกิดขึ้นค่ะ
แล้วของก็กระจุยกระจายหมดเลย แล้วทีนี้รถ ฟอร์จูเนอร์ลงมาจากรถมาถามว่ามึงขับรถภาษาอะไร แต่ก็ผลักอกก่อน ผลักอกแล้วก็ต่อยหน้าน้องไปสองครั้ง น้องก็ไป
นี่ไปหยิบปืนมาบีบปืนจะยิงอะ
หยิบปืนจะยิงน้องก็เลยบอกมันก็น้องก็จะวิ่งหนี

น่าจะประมาณสี่คนแต่คนที่วิ่งตามน่าจะเป็นสองคนนี้

เขาบอกว่าถ้าถ้าเจออีกคือตายอย่างเดียวเขาบอก

บอกว่ากลัวจะไม่ปลอดภัย
เพราะผู้ชายคนนั้นขู่เอาไว้ค่ะ
ตอนนี้น้องชายกับน้องสะพ้ายนู่นหนีไปอยู่ต่างจังหวัดเลยนะคะ

ต้องหนีไปอยู่ต่างจังหวัดเพราะกลัว
เธอก็เลยบอกว่าไม่ได้ต้องแจ้งความแล้วแหละ
แล้วให้ตำรวจนำตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีนะคะ